มิรวรรณรายวัชนะครับก็จะประกาศรายชื่อเบื้องต้น
ยี่สิบสาม คนคือจะประกาศในเบื้องต้น
ควรจะประกาศวันที่สิบสี่ธันวาคมก่อน
แล้วหลังจากนั้นก็จะเรียกมาเก็บตัวฝึกซ้อม
ซึ่งสี่นักเตะหลักของชุดอาเซียนคลับเนี่ยนะครับ
ก็จะเดินทางมาร่วมทีมที่เล่นในต่างแดนทั้งหมดเลยนะครับ
ซึ่งหนึ่งนั้นครับก็คือคนนี้ครับชนะทิพย์สงกระสินนะครับ
เดินทางหลังจากที่ไป ร่วมงานแต่งงานของคิมมินแต่

ซึ่งเป็นประการหลังของสโมสรซัปโปโร
เจ้าตัวก็บอกเหมือนกันนะครับว่า
โอกาสที่จะลุ้นรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของสโมสรซัปโปโร
จากการโหวตของเพื่อนร่วมทีมที่เป็นรางวัลที่ตอนนี้ได้ไปแล้ว
แล้วก็ มีลุ้นนะครับที่จะเป็นเศษผู้เล่นยอดเยี่ยมของเจลีก
ซึ่งจะมีการประกาศรายชื่อในวันที่ สิบแปด ธันวาคมนี้
เจก็เปิดใจนะครับบอกว่า มีข่าวว่าต้นสังกัดของเขา
ตั้งค่าตัวไว้ถึง สองร้อย ล้านบาท ถ้าเป็นเงินไทยหรือว่า หกล้านหนึ่งแสนดอลลาร์สหรัฐ
ก็บอกว่า ตัวเขาเองนะครับค่าตัวเนี่ยไม่ถึงหรอกสองร้อยล้านก็ได้อยู่ที่ประมาณสักแค่ยี่สิบล้านก็พอ
อันนี้เป็นการถ่อมตัวแต่ฝีเท้าของเขาผมว่าตอนนี้พัฒนาไปถึงราคานั้นได้
แล้วก็เรื่องของรางวัลที่จะมีโอกาสติดเสร็จผู้เล่นยอดเยี่ยมของเจลีกเนี่ย
เขาก็บอกว่ายังไม่ได้นึกถึงหรอกเพราะส่วนใหญ่ตั้งใจกับการเล่นให้ดีที่สุดในแต่ละนัดมากกว่า
มั่นใจในศักยภาพของทุกคนเป้าหมายก็คือต้องพาทีมผ่านรอบแรกไปให้ได้
ขณะเดียวกันมีรายงานนะครับว่าวิรวรรณรายวัชกุนซือทีมชาติไทยก็เตรียมจะทาบทามทีมจากไทยลีกหนึ่งมาอุ่นเครื่องสองนัด
ก็คาดว่ารายวัชนั้นจะประกาศรายชื่อเบื้องต้นก่อน สามสิบ คน ภายในวันศุกร์ที่ สิบสี่ ธันวาคมนี้ แล้วก็จะเรียกตัวมาฝึกซ้อมกัน สิบเก้า ธันวาคม
ก็เข้าแคมป์ฝึกซ้อมที่โรงแรมเรอมาริเดียนสุวรรณภูมินะครับซึ่งก็จะมีชื่อของสี่นักเตะที่ค้าแข้งในต่างแดนรวมทั้งหมดนั่นก็คือเจอุ้มมุ้ยตองนะครับส่วนผู้เล่นบางคนในชุดอาเซียนคัพก็คงต้องหลุดออกไปก่อนจะมีการตัดตัวให้เหลือยี่สิบสามคนสุดท้ายครับ